ยังอยู่กันที่อุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ
คราวนี้เกิดขึ้นกับรถเก๋งรถเก๋งมากันสี่คน
มีพ่อมีแม่ลูกสี่ขวบแล้วก็ลูกแปดเดือน
ทีนี้ก็เกิดการพลิกคว่ำแล้วก็ไปตกที่ร่องกลางถนน
พลเมืองดีก็ต้องรีบไปช่วยเหลือคนที่อยู่ในรถออกมา สุด ครับ
ออกมาได้ก็จริงแต่รอดชีวิตแค่คนเดียว
ไปดูวินาทีของการช่วยชีวิตกันนะคะ
โอ้ย หุยพี่เด็กผู้หญิงนั่นสลบเลยอะ
ตาแต่พี่ตาอย่ามันชนต่อหน้าเลย โอ้
เขาเพิ่งชนเมื่อกี้นี้พี่ตองเห็นหล่นลงมาเลยอะ
มีเด็กด้วยอะเด็กสลบอะทำไมไม่เรียกรถโรงพยาบาลก่อนวะ
นี่แหละค่ะคุณ ผู้ชมคือดูแล้วก็นึกถึงเหตุการณ์ก่อนหน้าเนาะครับ
ที่โคราชเพราะว่าก็มีเด็กอยู่ในรถสองคนเหมือนกัน
แต่ที่โคราชช่วยเหลือออกมารอดชีวิตได้หมด
ทั้งหมดสี่คนแต่เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยค่ะ
เป็นวินาทีที่ตำรวจแล้วก็พลเมืองดีช่วยเหลือคนที่อยู่ในรถเก๋ง
ควันมันพวยพุ่งออกมาจากห้องเครื่องด้านหน้า
ครับแล้วก็เสียงคนที่อยู่ในรถที่สามารถถ่ายคลิปนี้ไว้ได้
เขาก็ตกออกตกใจกับเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา

แล้วก็เห็นเลยว่ามีคนได้รับบาดเจ็บอยู่ในรถเนี่ยนะครับ
คือเหตุการณ์ที่บอกว่าเกิด ขึ้นต่อหน้าต่อตาเนี่ยคือ รถเก๋ง คันนี้เนี่ยนะคะมี เด็กสองคนน่ะซ้อน เด็ก คนเดียว
พุ่งตกลงไปในร่องกลางถนนแล้วก็ไปชนท่อระบายน้ำ
ทีนี้พอเสียงดังสนั่นแล้วก็มีเปลวไฟมีกลุ่มควันลุกขึ้นมาแบบนี้เนี่ยนะคะ
ทีนี้การช่วยเหลือก็ต้องเร่งช่วยเหลือคนที่อยู่ในรถ
จุดตรงนี้ที่เกิดเหตุบอกกันหน่อยคุณผู้ชมคือถนนสายสามสามหนึ่งสัตหีบเขาดิน
ที่หน้าสถานีตำรวจภูธรห้วยใหญ่ที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชลบุรี
เกิดช่วงเย็นของเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องในในคลิปนี้เป็นไหวพริบของนายจักรพันธ์ผูกดวง
และ วรดรเจ๊มะเป็นคนขับรถส่งอาหารทะเล
ผู้ที่ประสบเหตุก็มี มีการเร่งงัดกระจกเพื่อเปิดประตูรถเก๋งออกมา
หลังจากนั้นค่ะก็ได้ยินเสียงเด็กร้องอยู่ในรถ
ทีนี้พอพลเมืองดีเขาเปิดมาได้เสร็จแล้วเนี่ยนะ
เจอคนขับคือเสียชีวิตแล้ว
แต่กลุ่มควันในรถมันยังพวยพุ่งอยู่เลย
แล้วก็ได้ยินเสียงเด็กร้องอยู่ข้างคนขับค่ะ
คือเจอเด็กวัยสี่ขวบอยู่ที่คาซีส
ก็เลยรีบนำตัวน้องสี่ขวบออกมา
แล้วก็มีการเอาแม่รวมถึงเด็กวัยแปดเดือนออกมา
เนี่ยค่ะที่เราวงกลมให้อยู่เนี่ยนะคะ

ใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบ นาที ช่วยทั้ง สาม ชีวิตออกมา
หลังจากนั้นไฟก็ลุกท่วมทั้งรถเลยค่ะ
โดยร้อยตำรวจเอกสุภชาติวสุสกุลเจริญ

ก็คือผู้เป็นพ่อเสียชีวิตในรถเลยในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
ตอนนี้น้องพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
ทีนี้สาเหตุเบื้องต้นว่าอุบัติเหตุครั้งนี้
เกิดจากอะไรถึงไปตกที่ร่องกลางถนนแล้วก็ไฟลุกท่วมแบบนี้เนี่ย
ว่าคนขับอาจจะหลับในแล้วก็เสียหลักค่ะ
ทีนี้พอคลิปนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียล
คนก็มาแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
แล้วก็อย่างหนึ่งคือชื่นชมนายจักรพันธ์
แล้วก็นายวรดรเป็นสองพลเมืองดีที่มีสติมีไหวพริบนะคะ
ช่วยคนที่อยู่ในรถออกมาได้
ไม่งั้นลูกสาววัยสี่ขวบก็อาจจะเสียชีวิตด้วยนะคะ
ก็นี่แหละแสดงให้เห็นถึงพลังถึงน้ำใจของคนไทยนะคะ อืมครับ
แต่เห็นคลิปเหตุการณ์แบบนี้ก็ทำให้เราต้องระมัดระวัง
แล้วก็ป้องกันเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะครับ